ผมได้ยินข่าวนี้ได้เห็นข่าวนี้ผมถึงขนาดที่แบบว่า
ต้องหันมาฟังนะ ผมได้ยินเสียงศัสดีท่านบอกว่า
กฎหมายทหารเป็นแบบนี้มานานแล้ว
ไทยรัฐมีพาดหัวรอง
ทัพภาคสามขอโทษแม่ลูกติดเตียงหอบของเยี่ยมจอเปลี่ยนกฎ
คัดเกณฑ์ทหาร คุณผู้ชมดูข่าวนี้แล้ว รู้สึกยังไงบ้าง โอ้โห
รู้สึกยังไงบ้างคุณผู้ชม ไปดูภาพนะตอนที่เขาพาลูกไปแสดงตน
ตอนมารายงานตัวเนาะ อืม
ล่าสุดพันเอกรุ่งคุณมหาปัญญาวงศ์รองโฆษกนะครับ
รองโฆษกองทัพภาคที่สามท่านชี้แจงบอกว่า
เมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์นางดวงกมลวุฒิโรทงนะครับ
แจ้งกับศัษฎีอำเภอเมืองลำพูนว่า
นายธนกฤษลูกชายประสบอุบัติเหตุรถชน
เป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถเข้ารับการตรวจเลือกทหารได้ในวันที่ แปด เมษายน
ซึ่งศัษฎีอธิบายข้อกฎหมายกรณีผู้ป่วยไม่สามารถเดินทางมาแสดงตนได้

คนซึ่งมีร่างกายไม่แข็งแรงพอที่จะรับราชการทหารใน
ขณะนั้นได้เพราะป่วย ซึ่งจะบำบัดให้หายไม่ได้ภายใน
กำหนดสามสิบวันและต้องมาตรวจเลือกในคราวถัดไปรวมสามครั้ง
ด้วยกันเอ้าทำไมอะ ทำไมเป็นแบบนี้แล้วแล้วไปดูที่บ้าน
เขาไม่ได้หรือยังไงไม่ได้ครับคุณผู้ชมฮะ เพราะว่า ทหาร
ที่เขาออกกฎแบบนี้เอาไว้เขาบอกว่าถ้าทำแบบนี้แล้วไป
บ้านที่บ้านเดี๋ยวเขาจะหาว่ามุบมิบกันไง ไปแจ้งว่าเป็น
คนจำพวกนั้นจำพวกนี้ที่ไม่ต้องเป็นทหารอันนี้ทหารชี้
แจง นะครับแล้วผมเสริมให้ด้วยผมเสริมให้ทหารเขาด้วย ญาติ
บอกยุ่งยาก ยุ่งยากไหมล่ะครับคุณผู้ชมฮะ ศาสดีแนะนำไว้
ยังไงญาติบอกยุ่งยาก ศาสดีแนะนำบอกถ้าให้ตรวจเลือกให้
จบเลยนะแม่นะ แม่พาลูกชายมาแสดงตนซะเข้ารับการตรวจ
เลือกโดยขอรถรับส่งผู้ป่วยของเทศบาลเวียงยองเนี่ยพา
ผู้ป่วยมาตรวจเลือกซะ ผู้ปกครองก็เลยพาผู้ป่วยมา
ครับคือเอาตัวน้องมาเองต้องมาเองครับเอาออกจากห้องปลอด
เชื้อที่คุณแม่เขาทำไว้ที่บ้านนะครับคุณผู้ชม ไปที่
สถานที่ตรวจเลือก นะครับ เขาบอกว่าคณะกรรมการตรวจเลือก
ก็อำนวยความสะดวกและลงความเห็นว่าเป็นคนจำพวกที่
สองนะลูกคุณ คนซึ่งมีร่างกายที่เห็นได้ชัดว่าไม่
สมบูรณ์ดีเหมือนคนจำพวกที่หนึ่งแต่ไม่ถึงกับทุกพลภาพ
อันนี้เป็นภาษากฎหมายนะคุณผู้ชมนะ มอบเอกสารใบ
รับรองผลการตรวจเลือกหรือว่าสดสี่สิบสามให้ผู้ปกครอง รวมใช้
เวลาในการเดิมเนินการทั้งสิ้นแค่สิบนาทีเท่านั้น
เบิร์ตระหว่างที่จะเดินทางมามันไม่ได้ง่ายไงกว่าจะมา
ทำตรงนี้สิบนาทีน่ะ กว่าจะกลับอีกล่ะ ครับ อืมนับว่าออฟผ่านการ
ตรวจเลือกตามกฎหมายครับแล้วฝากขอโทษผู้ปกครองและอ๊อฟด้วย
แล้วเขาได้บอกว่าได้ตำหนิส่วนงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับ
กองทัพภาคที่สามจึงขอโทษท่านทั้งสองมาณโอกาสนี้ รวมทั้ง
ได้ตำหนิผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ขอ
ประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบว่า หากท่านมีเหตุอัน
จำเป็นซึ่งไม่สะดวกที่จะมาแสดงตนเข้ารับการตรวจเลือก
ภาพถ่ายปัจจุบันของผู้เข้ารับการตรวจเลือก กองทัพภาคที่สาม
จะได้สั่งการให้คณะกรรมการอำนวยความสะดวกให้กับท่าน
โดยเดินทางไปตรวจร่างกายให้ถึงบ้าน หรือโรงพยาบาล
กฎหมายมันต้องมีครับคุณผู้ชมฮะไม่มีไม่ได้บ้านเมืองไม่สงบ
นิติศาสตร์มันก็มีแต่บางทีต้องใช้รัฐศาสตร์ควบคู่
มันจะได้ ไม่แข็งจนเกินไป
พลตรีสันติสุขป้อมผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ค่ายกาวิละเชียงใหม่
ไปที่บ้านของน้องอ๊อฟครับเอาเวชพันธุ์จำเป็นไป
สำหรับผู้ป่วยติดเตียงไปมอบให้กับน้องและให้กำลังใจแม่ครับ

ก็ท่านก็มาชี้แจงกระบวนการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วก็ขอโทษคุณแม่อีกครั้ง
นางดวงกระมวลแม่ของน้องอ๊อฟนะครับน้อมรับคำขอโทษนะครับ
แล้วเธอก็ขอโทษกองทัพด้วยนะฮะแต่ต้องการให้เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นบทเรียนราคาแพงกับทุกฝ่าย
คุณผู้ชมครับบ้านคุณแม่เนี่ยกล้องวงจรปิดเยอะจริง
นี่ในห้องเขาก็ติดนะนะแล้วก็ด้านนอกนอกบ้านเขาก็ติด
คุณผู้ชมระหว่างนี้คุณแม่คงแจ้งกับท่านผู้บัญชาการนะครับว่า
ท่านเดี๋ยวสื่อมวลชนเนี่ยกำลังจะมาทำข่าวที่บ้านนะ
ท่านเดินออกจากบ้าน มาเลยครับขอตัว กลับเลย นายครับนายนายรองเท้าครับ คือ ท่านรีบออกไป อะเดี๋ยวรองเท้าปะโอ้ย โอ้ย

ในเวรท่านมั้งหรือว่านั่นแหละคนผู้ติดตามก็ต้องถือหิ้วรองเท้าวิ่งตามท่านไปนะ

เรื่องนี้นี่มันเป็นประเด็นมาตั้งแต่ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาแล้วไง
คนก็ถามเยอะแบบเปลี่ยนกฎหมายได้ไหม ใช่ ทำถูกกฎหมายนะ ทำถูกกฎหมาย แล้ว ตรงตามกฎเลย
แล้วจะจะละเมิดไปกว่านั้นไม่ได้แต่บางทีเนี่ยผม
อย่างที่ผมบอกนิติศาสตร์กับรัฐศาสตร์แล้วมันจะทำให้บ้านเมืองน่าอยู่ครับ